มีชาวบ้านที่นครราชศรีมานะครับไปเจอกระดูกปริศนานะครับคล้ายกับกระดูกมนุษย์สองชิ้นนะฮะแจ้งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะครับท่านผู้ชมครับไปเจอชุดนักเรียนทั้งของผู้ชายของผู้หญิงอีกสามชุด ยังไม่รู้จะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันหรือเปล่านะแต่ว่าตำรวจในพื้นที่บอกว่าน่าจะเป็นกระดูกที่ถูก อืม

ที่เกิดเหตุเป็นป่ารกร้างริมถนนมิตรภาพแยกชุมชนคุรุสภาตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ
คนที่ไปเจอเนี่ยชื่อว่าในอุ่นอายุสี่สิบห้าปีเป็นคนงานเฝ้าพื้นที่แถวนี้
ไปเจอกระดูกนะครับแล้วก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ชิ้นส่วนกระดูกสองชิ้นลักษณะคล้ายกับกระดูกมนุษย์ เป็นส่วนท่อนแขนบนกับเศษกระดูกเชิงกรานนะฮะ
อุ่นบอกว่าจุดนี้นะครับเดิมเป็นป่าทูบฤษีนะฮะต้นทูบฤษีนี่เยอะนะครับ
มีเนื้อที่ประมาณสิบสี่ไร่
ปรับสภาพที่ดินให้เป็นแนวเนินดินประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะฮะที่ทำกันมา
กระทั่งช่วงคืนที่ผ่านมามีฝนตกหนัก

สังเกตเห็นชิ้นส่วนกระดูกโผล่ขึ้นมา
ก็ไปหยิบดูนะทีนี้เริ่มแปลกใจเพราะว่า
มันเหมือนกระดูกมนุษย์มากกว่านะฮะ
ก็เลยอาจจะคาดว่าอาจจะถูกฝังมาแล้วนาน
สักแปดถึงสิบปีแล้วเพราะสภาพมันเก่ามาก

ยังไปเจอเสื้อผ้าชุดนักเรียนทั้งผู้ชายผู้หญิงอีกสามชุด

ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ